อร่อยที่ว่านี้พูดเลยว่าหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินหรือไม่เคยรู้จัก

แต่ลูกรุ่ยมันเป็นยังไงมันเป็นขนมคุณผู้ชม
ขนมพื้นบ้านหาทานได้ยากแล้วก็ทำเฉพาะช่วงเทศกาลเท่านั้น
ไปดูกันหน่อยหน้าตามันเป็นยังไงค่ะ

ไปพิสูจน์กันสิว่าลูกรุ่ยที่ว่าหน้าตาคืออะไรแบบไหน
เนี่ยค่ะชาวบ้านชุมชนสุงัยตำมะลังจังหวัดสตูนกำลังทำเลยค่ะ

เป็นการนำต้นถั่วขาว
หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าต้นรุ่ยนี่แหละค่ะ

บางคนก็ไม่เคยเห็นเลยว่าต้นถั่วขาว
หรือฝักถั่วขาวมันเป็นยังไง

ที่พบได้ง่ายในป่าชายเลนทั่วไปเนี่ย
หน้าตามันเป็นแบบนี้เป็นฝักมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
พื้นที่อย่างที่บอกก็จะเรียกว่าต้นรุย
บางพื้นที่ก็จะเรียกว่าต้นถั่วขาว
บางพื้นที่ก็จะเรียกว่าประสักขาว

ใช่เป็นพืชตระกูลเดียวกันแต่ว่ามันก็จะสั้นกว่า
ลักษณะประมาณคืบหนึ่งแบบนี้นะคะ
เวลาที่จะเอาฝักขาวฝักแบบนี้นะคะ
ฝักของต้นถั่วขาวมาทำขนมเนี่ย
ก็ต้องขูดเปลือกชั้นนอกออกให้หมดก่อน
แล้วก็เอาไปต้มน้ำสามครั้งสามครั้ง

ต้มน้ำครั้งสุดท้ายนะจะต้องต้มพร้อมกับน้ำขี้เท่า
คนโบราณบอกว่าเพื่อให้ฝักนั้นมีความฟู

ก็เพื่อขจัดความขมและความฝาดออกไป

พอต้มเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ฝักสีน้ำตาล

ก่อนจะทานก็ต้องเอามาคลุกกับมะพร้าวน้ำตาลทรายออกมาหน้าตาแบบนี้

ถูกต้องพูดถูกแล้วเลยคุณชนะ
เพราะว่ารสชาติของมันเนี่ยก็จะมันหวานคล้ายกับมันเทศหรือว่าฟักทอง
แล้วเขาว่ากันว่านะถ้าทานคู่กับกาแฟโอ้โห อร่อยสุด

นักท่องเที่ยวที่แบบไม่เคยทานแล้วพอได้ลองดูแล้วโอ้โหติดอกติดใจ
จะไปหาทานที่ไหนล่ะไอ้ต้นฝักขาวถั่วฝักขาวเนี่ยนะคะ
คุณมารีน่าวานาหรือว่าพี่มารีนาเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าพี่เขาทำขนมลูกรุ่ยเนี่ยทำมานานแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ทำง่ายไม่ได้ทำบ่อย
ขนมนี้ทำตามฤดูกาลเท่านั้น
เพราะว่าฝักเนี่ยนะคะมันจะออกมาช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกันยายน
จากนั้นมันก็จะเว้นช่วงไปอีกสามเดือน
แล้วก็จะออกดอกและฝักอีกครั้ง
ก็เป็นช่วงของวัตจักรของมันก็ต้องรอกันไปตามฤดูกาล
แล้วนอกจากเอามาทำเป็นขนมลูกรุ่ยทานกันเพลินเป็นของว่างแล้วนะ
เนี่ยยังเอามาทำเป็นอาหารอย่างอื่นได้ด้วย
พวกแกงบวชแกงคั่วได้หมดเป็นของข้าวของหวานอย่างนี้ครบเลยนะคะ
กรุบกรอบมันหวาน
ถือว่าเป็นพืชผลจากไม้ป่าชายเลนที่รสชาติอร่อย
หน้าตาแปลกไม่เหมือนใคร
แล้วก็เชื่อว่าหลายคนไม่เคยเห็นแต่เห็นแล้วก็อยากจะลองลิ้มชิมรสเหมือนกันใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็ต้องลงใต้จ้ะไปที่สตูนกันเลยนะคะ
ไปที่ชุมชนสุงไหนตำมะลังเขาทำแบบนี้กันในช่วงของฤดูกาลหน้าฝนแบบนี้นะคะ
พฤษภาถึงกันยายน
คืออยากลองทานดูอย่างที่คุณนิวนาวบอก
กัดเข้าไปหนึ่งคำแล้วก็จิบกาแฟหอม
ตามแบบเป็นเหมือนเป็นแบบว่าจิบน้ำชากับขนมเลยอะ

ใช่แต่จริงคือมันมีหลายเมนูนะที่เขาเอามาทำได้แต่เราไม่เคยรู้เลยนะ
มันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงแล้วทำอะไรได้บ้าง

ถูกต้องเลยค่ะคุณและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสรรพคุณของมัน
ก็มีประโยชน์ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดการสะสมไขมัน
ดึงพลังงานมาใช้ถั่วขาวไงคุณผู้ชม
ที่เราจะเห็นว่าเขาเอามาใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างเพื่อดูแลสุขภาพกัน
ก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งได้ประโยชน์อีกแบบหนึ่งด้วยเหมือนกัน
เป็นพืชตระกูลถั่วใช่ไหมก็มีประโยชน์เออได้ความรู้ใหม่นะคะ
ใครที่เคยทานหรือว่าเคยเห็นยังไงก็ส่งมาพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ